ว่าเย็นวันนี้นะครับแฟนๆ หลาย ๆ คนก็เฝ้ารอเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์กับการท่าเรือที่จะเป็นเกมลุ้นแชมป์ชี้ชะตาแชมป์อยู่พอสมควร
เกมนี้ใครแพ้โอกาสที่จะชวดสูงมากนะครับ
ดูเกมนี้กันหน่อยครับบุรีรัมย์กับการท่าเรือนะครับก่อนเกมบุรีรัมย์ห้าสิบสี่แต้มการท่าเรือห้าสิบสองแต้มนะครับ
เกมนี้ถ้าบุรีรัมย์ชนะแล้วอีกคู่หนึ่งเชียงรายไม่ชนะประจวบบุรีรัมย์แชมป์เลย ครับ
แต่สำคัญก็คือเกมนี้บุรีรัมย์ต้องเก็บให้ได้ก่อนเพราะเป็นเกมในบ้านนะครับ นักเต
ต่างชาติวันนี้ สอง คนเควินอินเกรโซกับสเตฟานพัลลาไม่พร้อมนะครับรวมไปถึงพันษาเหมวิบูลย์ก็ไม่พร้อมมาจากทีมชาติ
แต่ว่านักเตะคนอื่นพร้อมลงสนามที่กลับมาจากทีมชาติทุกคนฟิตหมดในวันนี้
ส่วนการท่าเรือเกมนี้ไม่มีโกซุนกีคนสำคัญเลยนะครับเพราะว่าโกซุนกีติดโทษแบนพอดี
แต่ว่ายังมีนิติพงษ์เสลานนท์ยังมีธนบูรณ์ยังมีเอเลียสยังมีซิคิโอซัวเรสที่พร้อมจะลงสนาม
ที่สำคัญก็คือเกมนี้ถ้าการท่าเรือชนะการท่าเรือจะขึ้นจ่าฝูง
และมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเลย

ส่วนเชียงรายก็จะเปิดบ้านพบกับประจวบนะครับอย่างที่คุณวิริวิทย์บอกเชียงรายต้องสามแต้ม
คือต้องต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์ครับเพราะว่ามีห้าสิบสองแต้ม
แล้วก็ต้องลุ้นผลของบุรีรำกับท่าเรือให้เป็นใจด้วย

แล้วเชียงรายเนี่ยจัดชุดใหญ่ลงอยู่แล้วนะครับ
เอกณิตปัญญาตัวทีมชาติพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุล บิโรซิมา
ก็เป็นกองหน้าความหวังแล้วก็มีวิลเลี่ยมเอริเก้ด้วย
ได้เปรียบอีกสองทีมทั้งบุรีรำแล้วก็การท่าเรือ
ในบรรดาทีมลุ้นแชมป์ถ้าเกิดว่านัดสุดท้ายเนี่ยจบในแต้มเท่ากัน มีโอกาสที่จะเท่ากันเพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมติเกมนี้เสมอ บุรีรัมย์กับการท่าเรือเสมอแล้วเชียงรายชนะกลายเป็นบุรีรัมย์ห้าสิบห้าเชียงรายห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นคราวนี้เชียงรายได้เปรียบแล้วสำคัญคือเกมนัดนี้เชียงรายต้องชนะก่อนนั่นเอง นะครับส่วนโปรแกรมคู่อื่นๆก็ยัง ครับ ครับ
สิบแปดนาฬิกาเตะพร้อมกันนะครับในวันนี้